ปีนขึ้นไปบนเสาไฟฟ้าคือไอ้ปัญหาส่วนตัวเนี่ยไม่เท่าไหร่
แต่ปัญหาส่วนรวมเนี่ยคือชาวบ้านเขายุ่งเลยไฟฟ้าดับทั่วหมู่บ้านเลย

อันนี้สุดท้ายตกลงมานี่ยังไม่หยุดนะฮะ วิ่งหนีต่อนะครับ
โชคดีไม่ถูกไฟดูดเขานะ ใช่ค่ะ
เสาไฟฟ้าแรงสูงนะฮะแต่ปัญหาก็คือไฟมันช็อตจนแบบ
โอ้โหไม่รู้เกิดอะไรยังไงขึ้นไฟดับทั้งหมู่บ้านอะ
นี่ผู้ชายคนนี้ครับสองทุ่มสี่สิบห้านาทีคืนที่ผ่านมานะครับ

ตำรวจที่อำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะ
ได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนคลุ้มคลั่งปีนขึ้นบนเสาไฟฟ้า

นี่ไม่รู้ตั้งใจโดดหรือว่าจะพลาดตกลงมานะ
แต่โชคดีข้างหน้าข้างล่างเป็นทุ่งนา
แต่โดดแล้วยังไม่หยุดนะพี่อุ๋ยนี่ไม่หยุดยังมีแรงขาวิ่งต่อ
เพราะว่ามันมีน้ำขังน้ำขังทุ่งนามันก็เลยแบบคงไม่เจ็บมาก
นี่เราวิ่งไปนู่นนะฮะ แล้วไฟดับหมดแล้วฮะ
ตำรวจต้องฉายไฟแล้วก็วิ่งไล่ตาม ค่ะ
ในพื้นที่บ้านสะดานหมู่สี่ตะบนบ้านสะนะครับ
ที่อำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรี
โอ้โหกว่าจะคุมตัวได้นะครับ
เขาชื่อในเปี๊ยกนะอายุสี่สิบปีนะครับท่านผู้ชมครับ
ใช้เวลาอยู่เกือบชั่วโมงนะฮะถึงคุมตัวได้
ตำรวจก็ต้องวิ่งลุยน้ำในนาข้าวนะ
ทั้งตำรวจแล้วก็กู้ภัยนะครับสุดท้ายก็จับเอาไว้ได้
วิ่งหนีไปได้สักสี่ร้อยเมตรนะครับ
ก็พูดจาไม่รู้เรื่อง จับใจความอะไรไม่ได้
ก็ต้องหาเสื้อผ้าอะไรมาคลุมให้นะครับ

แล้วก็คดีเสพยาเสพติดนะครับ
คราวนี้ก็มาคลั่งแล้วก็ปีนเสาไฟฟ้า

ชาวบ้านก็เดือดร้อนไปหมดชาวบ้านแจ้งเหตุมาตำรวจก็ต้องมารองับเหตุ
โอ้โหนี่คือตำรวจบอกก็ลุ้นอยู่เหมือนกัน
ตอนเจรจาเกลี้ยกล่อมให้ลงมาแล้วไม่ยอมลงมาเนี่ย
กลัวจะถูกไฟช็อตเสียชีวิตหรือไม่เกิดพลัดตกลงมาเกิด
หัวลงศีรษะลงคอหักขึ้นมานี่ยุ่งอีกนะ อ่า ใช่ค่ะ
สพสามชุกก็คุมตัวไปนะฮะ เดี๋ยวจะเอาไปดำเนินการตามขั้นตอนต่อ ค่ะ
แต่คนทั้งหมู่บ้านก็ต้องเดือดร้อนเพราะคนเสพยาคลั่งยาเพียงคนเดียวอะ
ก็ไม่รู้เดี๋ยวจะออกมาจะเป็นยังไงอีกนะอีกสักครู่